เคลียร์กันเสร็จแฟนใหม่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ติดใจเราแต่หนูติดใจน้องพี่แพท คนไหนจ๊ะ อ่า
คนไหนจ๊ะ หนูติดใจอีนาฟ

จนเข้าเดือนสามหมอก็เลยบอกว่ายินดีด้วยค่ะ

เป็นตุ๊ดปะเนี่ยเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
แต่เอาจากใจคนเป็นแม่เลยนะ

คือทุกวันนี้แพทย์เป็นแม่ที่ไม่มีความคาดหวังเลยนะ
จะเป็นคนแบบไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดี

ชอบอะไรให้บอกเดี๋ยว support ทุกอย่าง
วันนี้เรามาสุดฤทธิ์กับคนที่อยู่บนรถคันนี้นะคะ

พร้อมตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ อ๋อล้างได้หมดเลยจ้ะ

เดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ขออนุญาต

คือจะล้างรถกันไปคุยกันไป

นี่ไงเดี๋ยวพี่ผู้ชายเขาจะฉีดให้
ฉีด น้ำ ฉีด น้ำ เลือดใช่ครับ ฉีดอะไร อ๋อ สามีพี่แจ็คสวัสดีค่ะ หล่อเลยพี่หล่อคบกันนานยัง
พักหนึ่งแล้วเออ ชุดพี่แพทจะจะเหมาะ เอ้าก็ไม่ได้เตรียมตัวเอาไม่เป็นไรก็เอาไม่

เดี๋ยวเอาออกให้

แต่เราต้องถอยรถไหมหนูไม่ต้อง

ไม่ใช่ แล้วเรา

ตรงกระโปรงกูจะบุบหรือเปล่าคะ น้ำแรงแล้วก็น้ำ

อุ้ยหายใจไม่ทันว้ายแก่ คิดถึงฉันไหม เวลาที่เจอ
ตอนนั้นนะเป็นขวัญใจทหารเกณฑ์อยู่สามปีนะมึง

เพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ

ก็คือกล้าหาญ ก็คือจงกล้า

ถามช่วงนี้ไม่ค่อยนก ก่อนหน้านี้ก็มีนกบ้าง
ส่วนอันนี้ตามองดาวเท้าติดดิน
ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อตัวเอง อันนี้ไม่ได้ เปิดเลยเพราะมันติดติด โหนกติด โหนกติด โหนกเลย ถ้าเปิดมาเดี๋ยวพี่เขาจะเห็น สำนักงาน ใหญ่ไง พี่แพทไม่ต้องเปิดนะ ไม่ต้อง เปิด จี จี จี โหนกก็คือ โหนก ก่อนที่จะแบบว่าไปคุย
เขาบอกว่าให้เราถ่ายรูปเซ็กซี่คนละช็อต
ให้คนดูตัดสินว่าใครเซ็กซี่กว่ากัน
แพทย์อาจจะแบบตีตลาดบนฉันตีตลาดล่าง
หมอลำอะไรอย่างเงี้ยต้องโอ้โหแพทย์

อะไรวะเนี่ย อะไรอะแม่

น่ากลัวมาก หนูลูก หนูถ่ายเขาบ้างเขาเต้นจนบันเด้าเขาจะเดาะแล้วค่ะ

สูในพี่พูดแบบนี้เลยเพราะว่า ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานจะอยู่ตลอด
จริงเพราะว่าแพทย์ผ่านเรื่องราวมามากมายนะคะ

อย่างคันนี้เต็มที่ที่เคยลองเลยนะ

คือรถข้างหน้าเนี่ยจะออก

มึงก็เดินหน้าเข้าไปจอดที่เขา

ปล่อยรถกูชนกระถางต้นไม้

และเผอิญประกันหมดที่สุด

เอาพอร์ตกูชนไปแสนหนึ่ง

ซึ่งเพิ่งรู้เหมือนกันว่าแพทย์คือทุกวันเนี่ย
สุด ที่สุดเลยคือเริ่มเที่ยวตอนอายุยี่สิบสามแล้วจบตอนอายุ

ถามว่าทำไมจบเร็วคือเราเราไปแบบที่สุดแล้วไง

เมื่อก่อนไปนี่คือไปเอาบรรยากาศหรือว่าผู้ชายคะพูดตรงๆ
เพื่อนคือเพื่อนแพทย์เที่ยวเก่งทุกคน

เขาจะอะไรนะเวลาไปตามดาราต้องไปทองหล่อ

แล้วแพทก็คือเคยโดนถ่ายปาปารัสซี่ไหม จำ

เต้นค่ะพื้นที่กว้าง พอเมาได้ที่สักประมาณสามทุ่มครึ่ง เต้นขอหน่อย
เริ่มส่งส่งกระดาษหาดีเจ
ถ้าใครอยู่ข้างบนคือมึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้ว
ตะดูดูดูดูดูดูดูตะดูดูดูอยู่อยู่อย่าเพิ่งขึ้นตะดูดูดูดูดูดูดู

เอาจริงคือไปหาผู้ไหม?
ไม่ ไปกับเพื่อน
เพลงมาช้ามากปิดได้เลยจ้ะ ที่สุดอันนี้ก็ที่สุดเหมือนกัน อัน นี้ก็ ที่สุดเหมือนกันใช่ไหม เพลงมาช้า One Love อ๋อ ช้า ที่สุดเออ อ๋อเหรอ
มันหนักไปคือที่สุดคือ คือเออ
โดยที่เราไม่รู้ตัวตื่นมาตัวเราเป็นรอยเต็มเลย
สิ่งแรกเราโทรหาเพื่อนเราพูดว่าใครกระทืบกู ใครกระทืบกู
มีไหมสรุป เพื่อนบอกไม่ได้มีใครกระทืบค่ะ
ทหารพรานเลย แล้วเพื่อนก็ลากขึ้นรถไปแล้วก็ไปอีกไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวเออ แล้วก็ลากขึ้นรถมันก็เลยกลายเป็นสภาพแบบเยินแล้ว ดึกๆมี วันก่อนหน้านี้เคยขับ ขนาด นี้เลยอะ
เมาเปิดประทุนรับลม

ไม่ได้รู้อะไรสมองเนอะโทรหาคนที่บ้านบอกโอ๊ยรถกูเสีย
โอ๊ยจับรถแพงมากเลยรถเสีย คนที่บ้านมาถึงแล้วพูดว่า
น้ำมันมึงหมดน้ำมันมึงหมดน้ำมันมึงหมด
ตื่นลูกตื่น เออไหนๆไปทองหล่อแล้วถามตรงๆ ผู้ชายมาจีบที่สุด ว่าสิ
ลุมจีบสามคนเช้ากลางวันเย็น ตกดึกก็มีเคย
อีนับเนี่ยเผาไว้เยอะมากเพราะมันจะเป็นคนที่คอยไปกินข้าวเป็นเพื่อนเรา
กลางวันเช้าก็คนนึงกลางวันคนนึงกลางคืนคนนึง

เราไม่เคยเรียกชื่อค่ะเราก็เรียกเฮ้ยเธอ เฮ้ยนาย เฮ้ยว่าไง อ๋อเหรอ

แค่นั้น อย่า หรอ

ย้อนกลับไปสมัยเด็กตบที่สุดยังไงมือตบ

วันไปตบยังต้องไปทำงานอยู่เลย
แล้วที่ใส่แมสไม่ได้ปิดหน้านะไปถ่ายหนังพี่พศ แจ๊ด

เตะเข้าตาตาแตกแตกไปเลยยังไม่

ไปนั่งรอแปดโมงได้ถ่ายสี่โมงเย็นบอก
ที่สุด ที่สุดจ่ายตังค์ไหม

พี่ลืมผมป่ะครับ พี่ลืมผม

เหรอ ลืมผมปะเอ้า เอ้า

เรื่องราวมันเป็นผู้เกิดจากผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่ได้ดีไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่ได้รักไม่ได้อะไรหรอก

มึงไม่รู้ใช่ไหมเล่นอยู่กับใคร ไม่รู้อะไรแฟน

เคลียร์กันเสร็จแฟนใหม่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ติดใจเรา
แต่หนูติดใจน้องพี่แพท คนไหนจ๊ะ คนไหนจ๊ะ หนูติดใจ

แพทหน้าอย่างหลังอย่างไม่ใช่

เป็นดาราต้องปล่อยให้คนมาด่ายืนชี้หน้าด่าเหรอ?

เราไม่รู้ว่าวันไหนที่เราแว้นไปซื้อข้าวซื้อของเราเจอแล้วมันทำมึงอะ

สวนลุมสวนหย่อมใต้ทางด่วน
เราก็ไม่คิดว่าเราจะมาเยอะมาน้อย

เราอะไปแค่ครอบครัวเราก็แปดคนแล้วเข้าใจป่ะ

แพท แนน แนท นาบน็อต น้องน้องคือแม่มันก็ไป อ๋อ

แต่อย่าลืมว่ามีคนมุงจากคนนั้นด้วย

ประเด็นก็คือเขาเราก็บอกตัวตัวนะ
เราก็อยู่รอบนอกพี่น้องเราเราก็บอกว่าห้ามยุ่งอ่า

เปิดแล้วล้มอีดอกงงมากค่ะ
พี่พี่ยืนอย่างเงี้ยโอ้ย

เสร็จแล้วมันอาจจะมีช่วงจังหวะนึงอะ

หรือมันอยู่ใน เพียงพล้ำอะไรสักอย่าง เพียงพล้ำ
ข้างหน้าเราอะ คือแม่เขา

เออ อีฝั่งนั้นเนี่ยกูเห็นนะมึงอย่าเข้าไป ไอ้คนข้างหน้าเราไม่รู้เราเป็นใครอันนี้พูดจริงๆนะแล้วเขากำลังจะวิ่งเข้าไป เออ
สัญชาตญาณ เออกูบอกแล้วอย่า เข้าไป ก็ กูบอกแล้วว่าอย่าเข้าไปแล้วภาพที่ดอกคนแชร์ออกมาเป็นภาพที่กูจิกเขาอย่างเงี้ย โอ้ยพี่ แจ๊ ค โอ๊ย แต่แต่ แต่อันนี้ไม่แนะนำแนะนำให้ใช้ความรุนแรงนะอันนี้เล่า ประสบการณ์เออ ไม่ได้ใช้แต่เราไม่ได้จะทำอะไรเขาเรานึกว่าเขาจะเข้าไปลุมน้องเรา เราบอกว่าแพ้ก็คือแพ้ชนะก็ไม่ เราคุมกฎอยู่
เป็นไรแต่อย่าไปลุมแต่ไม่ได้หมายถึงจิกแล้วตบหรืออะไรนะแค่บอก อยากเข้าไปอยากเข้าไป อ่า อ๋อ คือเอาชีวิตไปเขียนแบบหนัง

ท่านหนึ่งคือเราอะด้วยสภาพแวดล้อมเราเราใช้ชีวิตอยู่ในซอยที่เราจะต้องใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลัก อ่า
เราก็เลยภาพที่ออกมาคือเห็นวันบิดหน้าตั้งตลอดเวลา
ไม่ได้เป็นสายสกอยที่แบบ วันนี้มีแข่งรถเส้นวิภาเว้ย
แล้วกูหนีบแปะไปแล้วกูก็ซ้อนผู้ชายแล้วไปเลยพ่อไปเลยพ่อมันไม่ใช่
คนไปตีความอย่างนั้นแล้วแพทย์บอกว่าแพทย์ไม่ได้เป็นอย่างนั้น

แล้วก็สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือชีวิตรักนี่แหละ
ครั้งล่าสุดเราต้องยอมรับเลยว่าสุดและแพทย์ก็เชื่อว่าไม่มีใครอยากอยู่จุดนี้
ใช่เราก็อยู่ด้วยกันทำข่าวเหนื่อยมาก
คือสุดแล้วอะชีวิตแพทอะคืออันเนี้ยสุดแล้วแล้วจะไม่มีอะไรสุดกว่านี้
หรือต่อให้เจออะไรแพทย์จะไม่ ไม่สุดแล้วอะ
นี่คือชีวิตเราเราคบปุ๊บคบไม่นานท้อง แล้วยังไม่ได้แต่งอืม
ก็เป็นก็เป็นเรื่องเป็นราวแต่เราบอกว่าเราไม่ติด เพราะเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะท้องแบบไม่ แต่งอ๋อคือ
เข้าเดือนสามอะยังแว้นอยู่เลยหนึ่งสองสามอะมึง
ที่สุดเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
ยังกระแทกหน้ากระแทกหลังอุ๊ยไปจนเข้าเดือนสามอะถึงได้มีโอกาสไปตรวจอะ
หมอก็เลยบอกว่ายินดีด้วยค่ะ ยินดีอะไรคะคุณหมออะไรคะ
เออเออ กูตั้งท้องกูตั้งท้องค่ะ ในใจกูเลยป่ะ
ชิบหายแล้ว โอ้ยชิบหายแล้วมึงแต่งก็ยังไม่แต่ง
ละครถ่ายอยู่สองเรื่อง อีชิบหายเอาแล้วอีแพท เออทำไงอะ
คุยเลยว่าเอาไงจ๊ะแถลงเลยจ้ะอย่าไปซีเรียส
จำเรื่องนี้ได้ไหมแก้วกุมพันธ์ อ๋อ
เลสอยู่ในท้องแล้ว เออ สุดปะ ล่ะ แต่ก็ ผ่าน มา อ๋อ
ก็แถลงข่าวก็ไม่ได้มีอะไรชีวิตก็ดูเหมือนจะโอเค
จำ ได้ จับ พลัดจับผลูอยู่ดีๆ จะคลอดอยู่แล้วตำรวจมาเคาะหน้าห้อง
ท้องก็โตอีกสิบวันจะคลอดแล้วมาถึงเคาะก็แล้วก็เปิดไป

มันเป็นเด็กฉลาดเขาเกิดมาในจังหวะที่ดีที่สุด
เขาคือของขวัญที่พระเจ้าส่งให้แพทย์ ตั้งแต่
คลอดจนถึงทุกวันนี้ ก็คือเลยสนิทกันแต่ว่า ไม่มี เลี้ยงคนเดียวสนิท

ถ้าเป็นให้พูด แม่จะได้ให้เทคยาคุมตั้งแต่เด็ก
อยากได้ใช่ไหม งั้นห้ามโกหก
แต่ต้องตอบความจริง สัญญา เ กี่ยวก้อยเร็วๆ สัญญา ว่า อืมอืมอะ
พูดความจริงนะ เป็นตุ๊ดปะเนี่ยเป็น อืม
ตุ๊ดปะเนี่ย เป็นตุ๊ดปะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวลูกกี่ขวบเองเข้าใจไหมอะ
มันเข้าใจมันรู้ว่าพี่เต๋าเป็นอะไร อ๋อ

มันรู้ เป็นตุ๊ดปะเนี่ย อ๋ออ๋อ
แล้วนางบอกว่า เออ ไม่เป็น ไม่จริงโกหก
ไม่จริงโกหกไม่ใช่คำตอบที่ฉันต้องการ
แม่ เออ เออ เออ อืม งั้นเอางี้เป็นผู้หญิงหรือเปล่าอยาก เป็นผู้หญิงหรือ เปล่า ไม่เป็น

ไม่จริงผมไม่ได้เป็นจริง
แล้วทำไมถึงชอบใส่ส้นสูงชอบเอาของแม่ไปเออ
เห็นถามทำแล้วทุกคนตลก
เห็นทำแล้วทุกคนตลกผมก็เลยทำ
แต่เอาจากใจคนเป็นแม่เลยนะ

คือทุกวันนี้แพทย์เป็นแม่ที่ไม่มีความคาดหวังเลยนะ
จะเป็นหญิงเป็นชายมีอาชีพอะไรอ่ะ
แพทไม่มีความคาดหวังมันไม่เหมือนตอนเราเป็นเด็ก
แม่อยากให้เป็นหมอเป็นครูเป็นแอร์เป็นอะไรอย่างนี้

จะเป็นคนแบบไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดี
ไม่ต้องรีบหาตัวตนชอบอะไรให้บอกเดี๋ยว support ทุกอย่าง
จนกว่าจะเจอตัวตนแม่จะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพอเลสโตนะลูกแม่จะมีเงินก้อนหนึ่ง
ที่พี่ป๊าป๊ากับแม่เก็บไว้ด้วยกัน

อย่ามาทำให้แม่เดือดร้อนอีก
เพราะว่าเงินที่แม่ทำมาทุกวันนี้
แม่จะใช้เลี้ยงดูตัวเองแล้ว อ่า

เองไม่ต้องเครียดว่าจะหาเงินที่ไหน

ไม่ต้องคิดว่าแม่จะอยู่ยังไง

แม่เนี่ยเตรียมในส่วนของแม่ไว้แล้ว
ทุกวันนี้ยังมีอะไรที่สุดค้างคาอยู่ในใจบ้างไหมคะ?

คนคุยเด็กที่สุดตอนนี้ที่เคยมีมา

สุด พูดอย่างนี้ได้เลยเหรอ?

หล่อไหมหล่อ อ้าว เฉย

แพทก็บอกออกไปออกไปจากชีวิตเลยออกไป

แต่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ อ่า คุยคุยคุย น้อยใจก็เรื่องของมึงอันนี้ เขาไม่น้อยใจเหรอคะเราไม่

ถามเต๋าดีก็เรื่องของมึง แพทไม่ได้อยากจริงจังกับใครเลย หรือว่า

กับการที่ได้ไปพัทยาทุกอาทิตย์

พัทยาคือตอบ โจทย์แล้ว ชั่วโมง สี่สิบนาที

เขาถ่ายให้เขาเป็นเนี่ยเขาเป็นคอยถ่ายอย่างเงี้
อ๋อเหรอคือคนล่าสุดเลย

คือชีวิตแพทเนี่ย แพทไม่ได้
แพทย์ไม่ได้มองคำคอมเมนต์คนอื่นเนี่ย

อยากด่าด่าด่าแรงกูฟ้องแค่นั้นเอง

คือตอนนี้ฟังแพทย์ทั้งหมดแล้วพี่มองสองอย่าง
เป็นคนที่เลือกชีวิตตัวเอง

สองแล้วแพทย์คือปัจจุบันเลยนะแพทย์มองแต่ความสุข

เพราะในรูปแต่ชีวิตจริงคือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ

ใช่ก็คือเป็นฟิลแบบขี้รำคาญอยากนอนเต็มอิ่ม

ผู้ชายใช่ไหมถามบอกว่าถ้าต้องการก็คือเลิกได้เลยเลิกคุยได้เลย
นางบอกว่าโอเคนางไม่ต้องการนางโอเคพร้อมเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
ถ้ายกมือไหว้สาธุถามว่าเซ็กล่าสุดคือนานยังอะ

อันนี้ทางบ้านรู้ไอ้น้าบอกว่าอีกนิดเดียวบวชไหม

นี่ก็คือเป็นพรหมจันทร์แตะปุ๊บแสงสว่างออกจากร่างกาย
เราเป็นคนเหมือนเหมือนเราคิดเรื่องอื่นตลอดเวลา
เราเหนื่อยปุ๊บเราอยากนอน

จริงๆแค่มานั่งใกล้ๆแล้วจับเนี่ยเราบอกอุ้ย

ตั้งแต่ล้างรถแพทย์จนถึงตอนนี้คือแบบก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งเลยเนาะจริงๆ
คือพี่กระเทยก็อยู่กับแพทย์มานานเพิ่งได้เห็นแบบ พี่กระเทยโอ้
ทก็วันนี้สุริสุเดชจริงๆนะคะหลายสุด มากที่สุด
แต่ชอบตรงที่ล้างรถแล้วรถสะอาด
ใช่ได้ล้างรถด้วยแม้เรามีประโยชน์
คำถามเลยเต่าเขาล้างรถให้กูป่ะ

ขอบคุณร้านเกรเกรฟที่ล้างรถให้น้องแพทย์ด้วยนะคะ

ขอบคุณค่ะเจ๊เกรซเหม่งจ่ายนะ ที่นี่เขามีเคลือบแก้วด้วยนะเธอ จ้า เลิศ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ